วุ่นชุลมุนที่สถานีรถไฟชุมพรมีพ่อค้าเร่เขาก็จะเอาของไปขายบนรถไฟ
แต่มีกลุ่มคนเจ็ดแปดคนไปบอกว่าขายไม่ได้เขาประมูลมา
เป็นสิทธิ์ของเขาเขาได้สัมประธานตรงนี้ทั้งหมดเลยสุดท้ายมีทั้งมีด
มีอาวุธเต็มไปหมดแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันต่อหน้าผู้โดยสารแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมคนเจ็บโดนฟันเลยฟันแบบนี้แล้วพ่อค้าเต็มไปหมด

เจ้าหน้าที่รบพอก็อยู่แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็เอานี่ล้มเลย
แล้วโดนรุมผู้ชายเจ็ดแปดคนรุมกระทืบแบบนั้นคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุครับสถานีรถไฟชุมพรไปคุยกับนางสาวกัลยามรัตน์ทรัพย์สายทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็คนที่โดนทำร้ายคือนายวรชัยกุยุคำอายุยี่สิบสี่ปีนะฮะ
บอกว่าคือสองคนเนี่ยมีอาชีพขายข้าวหมกไก่บนรถไฟ
ขบวนรถไฟที่ไปขายประจำคือขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไงโกลก
เพราะส่วนใหญ่ผู้โดยสารก็จะเป็นชาวมุสลิม
ทุกครั้งก็จะมีการซื้อตัวจ่ายเงินจ่ายข้ามระวังถูกต้อง
ค่าตั๋วเนี่ยคนหนึ่งก็ห้าสิบเจ็ดบาทค่าระวังคนละยี่สิบบาท
วันเกิดเหตุชายหญิงนะฮะกลุ่มหนึ่งขึ้นมาบนรถไฟ
มาชี้หน้าอ้างว่าเฮ้ยนี่พวกเขานะได้สัมประธานอย่างถูกต้องนะประมูลมานะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตบมือเหมือนให้สัญญาณเรียกกลุ่มคนอีกสิบคนกรูเข้ามาทำร้ายสามี
แล้วก็เกิดตามคลิปเลยนะฮะโชคดีมีคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็มีวงจรปิดด้วย
แล้วก็มีพลเมืองดีกับทหารวิ่งมาช่วยแต่สามีโดนฟันทั้งที่หลังที่หัวครับ
เธอเองโดนผู้ชายเตะชายโครงที่สำคัญเธอท้องอยู่นะสามเดือน
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งสองคนจะไม่ยอมความและจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดครับ
หนูอะจ่ายตั๋วสัมภาระให้กับบนรถไฟ หนูมีตั๋วการเดินทางจากปทุมมาชุมพร หนูมีใบสัมภาระที่หนูขายของ หนูไม่ใช่แม่ค้าร่อนบอกว่า
มึงไม่ต้องมาพูดกูไม่ให้มึงขายกูประมูลที่นี่อะไรแบบเนี้ย
แล้วทีนี้เขาก็กระชากมือหนูหนูบอกพี่อย่ามาแตะต้องตัวหนู
มีการให้สัมประธานกันเนอะมีการประมูลใครได้เจ้าของพื้นที่หรือยังไร
ก็คงต้องให้การรถไฟตรวจสอบชี้แจงด้วย
แต่ว่าตำรวจสพเมืองชุมพรบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความ
ตอนนี้สืบสวนอยู่เก็บหลักฐานในกล้องวงจรปิดต่าง
ตอนแรกที่ไปครั้งแรกไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ
ก็เลยพยายามชี้แจงจนได้ภาพบางส่วนมาจากทางด้านของพื้นที่
ภาพนี้เป็นวงจรปิดของสถานีรถไฟชุมพร
เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเบื้องต้นตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุบางรายแล้ว
และกำลังจะเชิญตัวมาสอบปากคำ
และอย่างที่บอกทางด้านของเจ้าของรถไฟ
เจ้าของพื้นที่อย่างการรถไฟก็ต้องชี้แจงด้วยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
แล้วก็มีการให้สัมประธานมีการประมูลจำกัดคนเข้าไปขายอาหารจริงหรือเปล่า
ตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ